สวัสดีค่ะ แซ่บจริงทุกเรื่องบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะเมาทุกสิ่ง
บันเทิงไทยรัฐเย็นนี้เจอเจอกับเราสองสาวนะคะพี่แจ๊กกะรีนกับดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเรานะคะมาให้กำลังใจครอบครัวนี้กันดีกว่าค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะจะมีภาพความอบอุ่นนะคะของคุณพ่อไม้พี่รัฐนะคะ
เนี่ยค่ะยังไม่จบนะคะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ
สารเยาวชนกลางและครอบครัวได้นัดทั้งคู่มาไกล่เกลี่ยกันค่ะ
โดยสาวซาร่านะคะได้เดินทางมาพร้อมกับทนายความส่วนตัวค่ะ
ส่วนทางไม้นะคะก็ส่งเพียงทนายความส่วนตัวมานะคะ
โดยใช้เวลาในการไก่เกลี่ยประมาณกว่า สาม ชั่วโมงค่ะ
ก่อนที่ทนายความของหนุ่มไม้นะคะจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
ไก่เกลี่ยวันนี้มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี
โดยหนุ่มไม้จะมีการเซ็นรับรองแม็กซ์เวลเป็นบุตรด้วยโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ
แต่จะเซ็นก็ต่อเมื่อตกลงในเรื่องของสิทธิ์การปกครองบุตรกันได้ค่ะ
ซึ่งสารจะนัดมาไก่เกลี่ยอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ
ซึ่งทั้งคู่จะต้องเดินทางมาที่ศาลด้วยตัวเองค่ะ
ที่ยื่นคำร้องเข้ามาเนี่ยก็คือในส่วนที่รับรองบุตรแล้วก็ขออำนาจปกครองร่วมใช่ไหมครับ
ย

ก็เป็นสิ่งที่ต้องมาคุยกันว่ามันจะยังไงดีสิ

จะเป็นเหตุผลที่เราให้กับทางศาลมากกว่าว่า
ทำไมเราขอใช้อำนาจปกครองฝ่ายเดียว
แต่ว่าตอนนี้คือเข้าใจว่าเวลามันเข้าสู่กระบวนการ
มันก็ต้องมาคุยกันแหละว่าเราจะยังไงดี
อยากให้เขามาพูดคุยเกี่ยวกับลูก
เพราะสุดท้ายแล้วเราอยากให้ทุกอย่างมันลงเอยด้วยดี
เพราะอยากให้เห็นถึงผลประโยชน์สูงสุดของลูกของเราทั้งคู่

ตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันที่น้องเกิดจนถึงวันนี้หกปี
มันไม่เคยมีเหตุการณ์กีดกันเกิดขึ้นไม่มีเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นการเจอของพ่อกับน้องอะ
ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้มันก็ยังปกติเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก็น่าจะเป็นไปแนวโน้มในที่ดีเนาะ ค่ะ ใช่ค่ะน่าจะเป็น ทิศทางที่ดี เพราะว่าการไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยได้ตกลงกันไปด้วยดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีต่อทั้ง สองคนรวมไปถึงน้องแม็กซ์เวลเองด้วยนะคุณผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้ ใช่ ค่ะ